ข่าวนี้คนนี้รวยแน่ค่ะ

แต่ว่าแจงบอกว่าไม่เกี่ยวกับคดีที่แบบว่าย้ายหนี
บ้านแม่นะที่คนไปตายคาหน้าบ้านน่ะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้คุณผู้ชมสร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้ว

แล้วก็ตอนนี้แจงฝากบอกนะคะว่ากำลังอยากได้ผ้าม่านนะคะ
กับอุปกรณ์นิรภัยกันภัยนี่แหละค่ะ

แต่ว่าบ้านยี่สิบเอ็ดล้านนะไม่มีตังค์ซื้อผ้าม่าน
บอกว่าคุณสามีเขาอะ

โอ้โหสบายอยู่แล้ว

คุณแจงกับแจ๊ดบอกว่าให้ตำรวจเขาจัดการกันไปนะคะ